คุณผู้ชมทีนี้เช้าแบบนี้คุณจินตนาการตามดิฉันนะคะ
หลับตาค่ะได้ก๋วยเตี๋ยวร้อนอร่อยไปนั่งทานในที่บรรยากาศดี
ฟินไหมล่ะ ฟินไหม ไปเลยค่ะคุณผู้ชมโคราชบ้านเฮานะคะ ไปเลยไหมล่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาคุณดูนะนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาคิดสูตรเองด้วยนะคุณ
แล้วจะบอกว่าอร่อยไม่ซ้ำใครนะคะอันนี้แหละสดจัดประหลัดบอกทีเด็ดภูทรของจริงค่ะเห็นไหม
เครื่องแน่นแบบนี้นะคะน้ำร้อนแบบนี้โอ้ยได้สดยามเช้าแบบนี้มันน่าจะฟินนักแลนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปที่นี่แหละ
คือเดิมทีเดียวตรงนี้มันเป็นโกดังเก่าพอปิดกิจการโกดังเก่ามันไม่มีค่าใช่ไหม
เขาก็เลยเนรมิตโกดังเก่าแห่งนี้ให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติลือชานักแหล่
ทีนี้ ก็ไปกันไปค่ะเนี่ยโกดังก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาไม่ใช่อยู่ที่อยุธยานะอยู่ที่โคราชค่ะคุณผู้ ชม อืมค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยคือคุณชัญญานัทฤทธิเมธาสิทธิกุลหรือว่าคุณโจ้
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดสูตรลุงหนึ่งค่ะเขาบอกว่าคือตั้งใจทำร้านตรงนี้ให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้
ราคาสบายกระเป๋าเพราะอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชามละยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้หาทานได้ยากมาก
ยี่สิบ บาทเรื่อยไปจนถึง สี่สิบ บาท เอาอะไรอะ เมนูคิดได้ตามใจฉันเลย อยากทานอะไร อยาก
อยากได้อะไรก็สั่ง แล้วคุณขาเจ้าของร้านเนี่ยเป็นกันเองมาก
ทั้งขาประจำทั้งขาจอดมากันเพียบเลย

ราชนี่สามชั่วโมงไหม ไปไหมแป๊บเดียว
เอารถคุณ ไปเลยเหรอไปเลยเหรอ เลี้ยงด้วยนะ

แต่ค่าน้ำมันนี่เป็นพันอยู่เนอะเออแต่คุ้มหรือเปล่าไม่รู้
ใครที่ใกล้แถวนั้นก็ไปกันได้นะบอกพี่กัดนิดนึงค่ะ
ริมถนนสายพิมายชุมพวงตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาจ้ะ
อันนี้ปล่อยเขาไปกินแต่เราสามคนผัดกะเพราหลังออฟฟิศ